คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่ฉะเชิงเซาค่ะเป็นเหตุการณ์ลักทรัพย์
ครับแต่ประเด็นก็คือคนก่อเหตุเนี่ยค่ะเขาทำกันเป็นกลุ่ม
พ่อแม่ลูกค่ะอืมมาด้วยกันเลยนะคะมาแบบนี้เลยครับ
ไปที่ร้านร้านหนึ่งแล้วก็ให้ลูกอะค่ะเด็กผู้ชายไปคุยกับลูกจ้างในร้าน
พ่อกับแม่ก็เอาเลยค่ะเดินวนเวียนอยู่ในร้านหยิบนั่นหยิบนี่
ยัดใส่ตัวยัดใส่กระเป๋าคือขโมยของอะค่ะ ครับ
คือลูกจ้างในร้านเขาบอกว่าเขาก็เห็นนะคะ แต่เขาไม่กล้า ไม่กล้าพูดอะไร
กลัวว่าจะโดนทำร้ายเพราะว่าเนี่ยกลุ่มนี้เข้ามากับพ่อแม่ลูกมีกันสามคนไง
ลูกจ้างเขาก็อยู่คนเดียวยัดใส่ตัวใส่กระเป๋า
นี่ สุดท้ายแล้วเนี่ยพอยัดเต็มตัวเต็มกระเป๋าแล้ว ทำทีว่างั้นซื้อของ ซื้อของชิ้นเดียวค่ะยี่สิบบาท ซื้อชิ้นเดียวยี่สิบบาท ครับ อืม ซื้อชิ้นเดียว
แต่ของที่ใส่ตัวไปเนี่ยนะครีมตัดท่อครีมตัดกิ่งไม้
ชิ้นหนึ่งก็สองสามร้อยแล้วนะคะครับมีก๊อกน้ำทองเหลือง
นี่เป็นร้านอุปกรณ์ช่างอะค่ะสิ่งที่ได้ไปนี่ค่ะ
สุดท้ายทำไปซื้อของอย่างเดียวจ่ายไปยี่สิบ
นายธินกรสมานดวงอายุสี่สิบสี่เจ้าของร้านค่ะ
บอกว่าแก๊งนี้ทำท่าว่าเดี๋ยวจะไปส่งลูกที่โรงเรียน
แต่ขอแวะมาซื้อของก่อนเขาแวะอย่างนี้ทุกวันนะคะ ครับ
จริงแล้วลูกจ้างของร้านก็เห็นเห็นจากกล้องวงจรปิด
แต่ลูกจ้างเขาอยู่คนเดียวเขากลัวจะถูกทำร้าย
ไม่กล้าพูดอะไรลูกจ้างบางคนถึงขั้นแบบ
กลัวแล้วลาออกไปเลยด้วยซ้ำครับตัวเจ้าของร้านบอกว่า
เขาเนี่ยนะคะขับรถตามด้วยนะคะตามแก๊งพ่อแม่ลูกแก๊งนี้ค่ะ
ไปคลาดกันในซอยพรมมาก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สพบางปะกงค่ะ
ของแบบว่าเลือกช้าเลือกนานก็ซื้อทีละสิบยี่สิบบาท เหมือนเขาลูกน้องเก่าเขาไม่จ้องมาดูเขาไม่พอใจอะ น้องนั้น อืม
แต่ผมก็จองมา อ๋อเราก็ทำมาซื้อของขายของลำบาก
ใช่ ลงของวันเดียวหายหมดเลย อันนี้หายไปชุดหนึ่งแล้วนะ
เนี่ยแบบเนี้ยหายหมดเกลี้ยงเลย ถามน้องมาขายดีขนาดนั้นเลยเลย
เปล่า เปล่าพอเอามาอีกเอาเพิ่งรู้เลย ระวังไว้ทีนี้
ตำรวจสพบังปะกงบอกว่าคดีนี้มีเด็กเกี่ยวข้องด้วย
ก็คือลูกที่เป็นเด็กผู้ชายนะคะที่เข้าไปคุยกับลูกจ้างในร้าน
พ่อแม่ก็ขโมยของอันนี้ก็คือต้องเอาให้ชัดว่าลูกอะ
เขารู้เรื่องด้วยไหมหรือว่าแค่พ่อแม่บอกให้ไปคุยกับลูกจ้างในร้านนะ
ครับคือไม่รู้ว่าเด็กอะรู้เรื่องด้วยหรือเปล่าทีนี้ก็ต้องไล่ดูนะคะ
ไปเจอผู้ก่อเหตุอยู่ที่พระที่บ้านค่ะ อ่า นายสมบูรณ์พุ่มพวง
นั่งเผาถ่านอยู่นอกบ้าน เห็นตำรวจกระโดดหนีลงคลองเลยค่ะ
แล้วก็ตำรวจก็ค้นอยู่ครึ่งชั่วโมงนะคะครับหายตัวไปไหนก็ไม่รู้
กระโดดลงคลองแล้วดำน้ำมุดหายไปเลย แต่จับตัวนางสาวชนันทิดาแซ่เตียวอายุยี่สิบเก้าปีได้นะคะ อ่า
ครับไปตรวจค้นในบ้านมีอุปกรณ์การเสพยาเสพติดมีไอซ์ด้วยนะคะ
น้ำหนักประมาณ ศูนย์จุดสิบ กรัม ก็ต้องพาตัวไปที่ร้านรับซื้อของเก่า
เพราะว่าเป็นร้านที่เอาของไปขายอะค่ะ เพื่อที่จะไปไล่ดูของกลางที่ขโมยไปนะคะ
แล้วก็สิ่งที่เจอเพิ่มเติมก็คือรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุมันตรงกับคลิปภาพในกล้องวงจรปิด ครับ
นางสาวชะนันทิดาคนนี้บอกว่าเพิ่งทำเป็นครั้งแรก เขาบอกเพิ่งทำเป็นครั้งแรก โอ้
ครับ สาเหตุคือไม่มีเงินกินข้าว แต่ตำรวจบอกไม่เชื่อค่ะ
จากการตรวจสอบประวัติเหมือนกับไล่ก่อเหตุมาหลายที่แล้วแล้วก่อเหตุมาเป็นปีปีแล้วนะคะ

เดี๋ยวดูให้พี่เห็นไหม

เริ่มบอก พลาสติกแล้วหนูก็เอาไปคืน อ่า หนูก็อายเมื่อเช้าเนี่ยหนูไปซื้อถุงมาจริง อ่า

ไม่ใช่ครับ สาบานไหม

เออ ไม่สงสารลูกอะทำแบบเนี้ย

อืมทีนี้ตัวแม่โดนจับนะคะ

พ่อก็คือกระโดดลงคลองดำน้ำแล้วหายไปเลยยังไม่เจอตัวนะคะ

ผู้ชายก็ต้องให้ทีมสหวิชาชีพให้อายการให้ทางนักสังคมสงเคราะห์เนี่ย